พูดถึงความพยายามให้ไปถึงจุดหมายเป็นเรื่องดีค่ะ
แต่ความพยายามอย่างนี้ไม่ดีแน่
ผู้ชายคนนี้นะไปสังสรรค์ไปปาร์ตี้มาครับ
เดินไม่ตรงทรงตัวไม่อยู่แล้ว
แต่ยังพยายามว่าจะไปต่อ
จะไปเที่ยวต่อขับรถไปเที่ยวต่อ
แล้วสุดท้ายเขาเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะ

อันนี้เหตุการณ์ตอนสักประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะ
เรียกว่าในแจ๊คละกันผู้ชายคนนี้
เขาขับรถย้อนสอนแล้วก็จอดไว้ข้างทาง
เดินข้างถนนทำท่าเหมือนกับจะเตะรถคันอื่นเนี่ยนะ

เขาเมาหนักมากคุณผู้ชมค่ะ

คือเขาจะเดินให้รถชนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ชาวบ้านเห็นแบบนี้เลยแจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบค่ะ
แจ๊คคนนี้เขาไปดื่ม
ดื่มสังสรรค์กับเพื่อนมาแล้วจะไปเที่ยวกันต่อ
จะไปที่หมู่บ้านสปันที่ดงพญาอำเภอบ่อเกลือค่ะ
แล้วทางตรงนั้นเนี่ยนะบอกเลยว่ามันเป็นทางคดเคี้ยวมากบนภูเขา
อยู่ไกลออกไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลค่ะ
ทีนี้เพื่อนเขาไปกันก่อนแล้ว
เหลือแต่แจ๊คแจ๊คเนี่ยขับรถตามไปคนเดียวแหม
ไม่มีเพื่อนคนไหนที่ไม่เมามาขับรถให้แจ๊คเลย
ทีนี้แจ๊คเมาขับออกจากบ้านมาได้สามสิบโล

หลงไปหลงมาแล้วเขาโมโหเนี่ยลงมาเหมือนมาเตะรถคันอื่นแบบเนี้ย

คุณถ้าคุณเมาขนาดนี้คุณจอดรถรอข้างทางก่อนเลย
คุณก็ไปเช่าโรงแรมนอนก่อนเลยคุณอย่าขับไปหมู่บ้านสปันนะมันไกลจะตาย
แจ็คบอกว่าครับครับเดี๋ยวผมนอนในรถก็ได้ครับเดี๋ยวให้ผมสั่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมขับต่อครับคุณตำรวจ
แต่ผ่านไปไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะชาวบ้านแจ้งตำรวจมาอีก
คุณตำรวจมาดูหน่อยเนี่ยมีคนเมาวิ่งให้รถชน
แล้วมันอยู่ห่างจากจุดนี้ได้สองโลค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจก็รีบไปเลยไปถึงเฮ้ยนี่แจ็คเมื่อกี้นี่นะ
รอบนี้นะตำรวจก็เลยพาแจ็คเนี่ยมานอน
นอนที่สพเมืองน่านก่อนเพราะว่าปล่อยไม่ได้แล้ว
เออตำรวจก็คิดว่าเออมันคงเรียบร้อยดีแล้วล่ะ
ไม่ไม่มีอะไรแล้วแหละเลยจะไปทำอย่างอื่นต่อ
ปฏิบัติภารกิจอื่นต่อปรากฏว่าสักเที่ยงคืนครึ่ง
ผ่านไปจากที่ตำรวจให้แจ็คนอนประมาณสักครึ่งชั่วโมงค่ะ
แจ็คไปต่ออีกคุณผู้ชมซึ่งจริงเขาไม่ไหวอะเขาเมาหนักอะ
ก็เลยหลับคอพับอยู่ในรถยนต์แบบเนี้ยค่ะโอ้ยจอดอยู่ตรงสภ.
ห่างจากสพสักห้าโลได้ตำรวจก็ต้องตามไปดูอีก
ไม่ได้ไปปฏิบัติภารกิจอื่นสักทีชาวบ้านเขาแจ้งมาคราวนี้
พอมาถึงแจ็คนี่นี่สภาพนี้แจ็คแบบ นอน กรนค่ะ อันนี้ สนิทเลยอันนี้สนิทเลย
ใช่นอนกลนเลยค่ะตำรวจเขย่าตำรวจปลุกอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้
แจ็คตื่นมาเอออะไรอะคุณตำรวจ
เพื่อนโทรผมเนี่ยเพื่อนโทรตามให้ผมไปสปันเนี่ย

ผมไม่รู้จะไปยังไงจอดพักอยู่ตรงนี้
ท้ายที่สุดค่ะตำรวจพาแจ็คกลับไปที่สพเหมือนเดิม
แล้วคราวนี้นะตำรวจบอกว่าแจ๊คเอากุญแจรถมา

ก็เนี่ยตำรวจบอกแล้วไงถ้าเกิดรอบนี้ไม่เชื่ออีก

เมาไม่ขับนอนหลับดีกว่า
แต่ก็เลือกหน่อยละกันว่าจะหลับที่ไหนนะคะ ครับ